มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุระทึกกลางกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเราจะอยู่กันแบบนี้จริงเหรอ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคลุ้มคลั่งลักษณะคือเมาใส่เสื้อข้างบนนะคะแต่ข้างล่างเนี่ยไม่ใส่
ถือมีดยาวสักประมาณหนึ่งฟุตเหล็กแหลมที่ใช้แทงกระสอบอะค่ะ
มาจี้รถแท็กซี่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วใช้ทั้งมีดทั้งเหล็กเนี่ย
กระหน่ำแทงเข้าไปที่คอแท็กซี่แต่คุณเรียนใช้คำว่ากระหน่ำแทง
นึกภาพออกไหมคะ คุณคิดว่าแท็กซี่จะเหลือไหม
คิดว่าแท็กซี่จะเจ็บไหม แท็กซี่ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยวบอกค่ะเขามีของดีติดตัว
แต่หลังจากนั้นคนขับแท็กซี่ค่ะฝืนใจขับไปจอดหน้าปั๊มแก๊ส
ตรงจุดนี้แหละแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาจากรถ
ผู้ชายคลั่งคนนั้นกลับใช้มีดและเหล็กแหลม
แทงคอตัวเองแทงราวนมซ้ายตัวเองเนี่ยค่ะจนกลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละ
รถแท็กซี่สีชมพูเนี่ยสภาพด้านหน้าพังยับค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่ชายคลั่งคนนี้ใช้มีดเจาะที่คอคนขับรถแท็กซี่แล้วบ่อย
บอกให้ขับไปเนี่ยรถแท็กซี่เนี่ยแกก็เหยียบคันเร่งเลยด้วยความตกใจ
ชนเข้ากับรถชาวบ้านหลายคันรถชาวบ้านก็พังเสียหายด้วย
กับตำรวจนะคะส่วนคนเจ็บเนี่ยก็นอนอยู่ข้างรถนี่ค่ะ
คุณดูดิสภาพไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะ แล้วตำรวจไปเจอของกลางเป็นมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุต
หนึ่งเล่มแล้วก็เหล็กแทงกระสอบอีกหนึ่งด้ามด้วยนะคะคุณมนัสวินโชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่บอกว่า
จรรย์สนิทวงศ์ยี่สิบสามมาที่บริเวณเนี่ยค่ะจรรย์สนิทวงศ์สิบแปด บ้าน ช่างหล่อ
แขวงบางกอกน้อยนะคะพอมาถึงค่ะในมือเนี่ยใช้มีดแล้วก็เหล็กแหลมวิ่งมาเปิดประตู
ฝั่งด้านด้านหลังแล้วใช้มีดเนี่ยไปจ่อที่คอเขา
สั่งให้ขับรถไปด้วยความตกใจค่ะเหยียบคันเร่ง
แล้วรถก็พุ่งไปชนเข้ากับรถชาวบ้าน
ใช้เหล็กแหลมใช้มีดกระหน่ำแทงคอเขา
แต่เคราะห์ดีมากไม่เป็นอะไรไม่เข้า
เขาวิ่งมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็เปิดประตูรถหลายคัน

ก็เลยขึ้นมารถผมพอขึ้นเสร็จก็กระหน่ำแทงผมใหญ่เลยครับ

ไม่เขาก็หนำแทงเสร็จเขาบอกห้ามจอดแล้วจอดกูแทงมึงตลอดเลย

เขาแทงเขาแทงพี่หรือเขาแทงตัวเอง

พอแทงผมเสร็จไปแล้วรถมาเกิดอุบัติเหตุ
ชนรถเลยไปไม่ได้ผมก็เลยวิ่งออกมาจากรถ
แล้วเขาก็เริ่มแทงตัวเองแล้วทีนี้ ทำอะไรไม่ถูก

แล้วอุบัติเหตุมันมีเพิ่มเติมอีกไหม
มีเราชนใครต่อไหมหรือว่ายังไง
ว่า โดนอีกประมาณสามคัน

ก็เราขับชนเขา

ไซค์ก็เจ็บก็ไปส่งโรงพยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้โหมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันนะคะ
ทีนี้หลายคนที่ติดตามข่าวนี้ก็ตั้งคำถามแล้วว่า
ของดีที่ว่ามันคืออะไร
เราถามคุณมนัสวินโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่บอกว่า

อะไรฮะ เหล็กไหลปู่ให้ใส่ตั้งแต่เด็กเด็กอะ

พร้อมกับโชว์รอยสักลงอาคมรูปปู่ฤษี
อัคระยันห้าแถวที่ต้นแขนทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ
ศักดิ์มาตอนที่เป็นวัยรุ่นมีพระอาจารย์รูปหนึ่ง

แต่ว่าจำชื่อพระอาจารย์ที่เป็นผู้เสกคาถากับรอยสักให้ไม่ได้นะคะ
นี่ดูสิคุณของงี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงนะ
แปลกจัง นะทีนี้ชายคลุมคลั่งล่ะอยู่ไหน
ตำรวจไปตรวจสอบชื่อแล้วนะคะ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปี
ชื่อจริงก็คือนายไขยมก วรรณสุโภประสิทธิ์นะฮะ
อดีตเพื่อนของนายขยมกเนี่ยชายคลั่งเนี่ยโอ้โหชื่อก็อ่านยากด้วย
ได้เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า
คลั่งเนี่ยเคยทำงานขับรถส่งของ
แต่ว่าโดนไล่ออกเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้ว
เพราะว่าเจ้าตัวมีอาการแปลกชอบพูดจาเพ้อเจอร์
ประกอบกับมีอารมณ์แปรปรวนหัวร้อนใส่คนรอบข้างเป็นประจำ
ว่านายขยมกเนี่ยคงจะดื่มเหล้าเพราะเครียดที่ตกงาน
ก็เลยพอดื่มเสร็จปุ๊บไม่ได้สติแล้วไง

ส่วนผู้เสียหายที่ถูกรถแท็กซี่เฉียวชนประกอบไปด้วย
รถสองแถวขนาดเล็กที่เรียกว่ารถกระป๋อนั่นแหละ
รถจักรยานยนต์รถแท็กซี่รวมสี่คัน
ก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ